เราไปดูเรื่องนี้กันก่อนเป็นเรื่องอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กหญิง
อายุสิบสี่ปีน้อยใจคือเด็กวัยรุ่นเนี่ย
ตอนนี้ติดมือถือ น้อยใจยายไม่ให้เล่นมือถือค่ะ
ก็เลยหนีตะเลิศออกจากบ้านนะคะทำเอาวุ่นวายกันทั้งตำบล
คือเขาระดมกันหาสุดท้ายค่ะก็ไปเจอจนได้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณตีสองค่ะนายพิศนุพงศ์เศรษฐวงศ์
ยกเทศมนตรีเขาหินซ้อนพร้อมผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยพนมเกาะขนุนออกค้นหาเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
โดยมีเบาะแสว่าใส่เสื้อยืดสีส้มนะกางเกงขาสั้นแล้วหายตัวออกไปจากบ้านในพื้นที่ตำบลเขาหินซ้อน
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาช่วงก่อนค่ำ
สาเหตุค่ะเพราะว่าเด็กน้อยใจยายไม่ยอมให้เล่นโทรศัพท์มือถือนะคะ
ช่วงแรกทีมค้นหาพร้อมยายของเด็กเองเนี่ยโอ้ยตะโกนเรียกกันค่ะ
แหวกป่าตามหากันท่ามกลางความมืด แต่ก็ไม่พบ ผ่านไปตั้งนานกว่าเจ็ดชั่วโมง
สุดท้ายมาเจอตัวเนี่ยค่ะเสื้อน้องเสื้อส้มเนี่ยนะคะ
สามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้เด็กก็อยู่ในอาการตกใจกลัวและ

ไปดูช่วงวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไปเจอตัวแล้วก็ช่วยเหลือพาออกมาหน่อยค่ะ
ทางคุณยายศรีปลื้มใจซึ่งเป็นคุณยายของน้องเนี่ยบอกว่า
หลานหายไปจากบ้านช่วงหลังหกโมงเย็นแล้วค่ะ
สาเหตุก็แค่น้อยใจที่ยายไม่ให้โทรศัพท์มาสามวัน
ทีนี้พอยายรู้ว่าหลานหายตัวไปโอ้โหตกใจ
โทรศัพท์บอกแม่เด็กก่อนแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ระดมกันค้นหา
คิดว่าหลานน่าจะไปแอบซ่อนตามป่าของหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ยายยังเล่าด้วยว่าก็อยู่กันเนี่ยแค่สองคนยายหลานนะ
หลานไม่ค่อยมีเพื่อนไม่สูงสิงกับใคร
ส่วนลูกสาวซึ่งเป็นแม่เด็กไปทำงานต่างถิ่นค่ะ

หลังจากนี้ก็ต้องปรับความเข้าใจกันให้มากขึ้นล่ะค่ะ
เรื่องแค่นี้เล็กน้อยนะคะ
น้อยอกน้อยใจต้องหนีไปดีที่ไม่ได้รับอันตรายมากกว่านี้นะคะ
พอเขากลับมาบ้านก็อธิบายให้เขาฟังนะคะ
ว่าไม่ให้เล่นมือถือดิบเพราะอะไรอย่างไรนะคะ